คุณผู้ชมคะสามทุ่มสิบแปดนาทีเวลาดีเลยค่ะ
เข้าสู่ช่วงไขปริศนาพิสูจน์หาความจริงกันหน่อยดีไหมคะ

มันมีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้น
คุณผู้ชมไปดูคลิปก่อนเขาบอกว่ามีดวงไฟปริศนาลอยอยู่ในบ้าน
ซึ่งคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยบอกว่าน่าจะเป็นวิญญาณพ่อเธอที่กลับมาร่ำลาหลังจากพิธีชาปนกิจค่ะ

เออเนี่ยมันเป็นดวงไฟกลมจริงแล้วมันก็เคลื่อนผ่านไปแบบนี้

เขาบอกว่าเป็นคลิปดวงไฟประหลาดลอยอยู่ในบ้านหลังนึงค่ะ

พ่อกลับบ้านในวันเก็บกระดูก

ดูที่เวลา สี่จุดศูนย์ศูนย์จุดหนึ่งห้า วินะคะ
มีลูกไฟกลมลอยผ่านกล้อง

เรื่องหลอนรักพ่อที่สุด
คลิปนี้ถูกโพสต์เมื่อสิบตุลาคมที่ผ่านมานะคะ

คนเข้าดูเนี่ยมากกว่าหนึ่งล้านคน
คนก็ไปคอมเมนต์กันเป็นหมื่นเลยนะคะ

น่าจะเป็นดวงวิญญาณของพ่อของเจ้าของคลิปจริงแน่เลย
ทีมข่าวเราติดต่อไปหาคนโพสต์เลยค่ะ

นางกรยาพิษโยคำนะคะ

บอกว่าคลิปนี้ได้มาจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ในบ้านพักที่เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น
ชั้นล่างเปิดเป็นร้านรับสกรีนเสื้อผ้าในตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เธอเล่าบอกว่าจริงในคลิปเนี่ยจะมีเสียงด้วย
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเราดันเสียงให้ได้ยินได้หรือเปล่า
มีเสียงเคาะเครื่องรีดเสื้อสกรีนดังขึ้น
มีเสียงสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้เห่า
แล้วก็เห็นดวงไฟเล็กเนี่ยลอยผ่านหน้ากล้องไปเลย
กล้องวงจรปิดเป็นกล้องอินฟาเรดจับภาพเคลื่อนไหวตามความร้อนก็จับดวงไฟนี้ได้จนมันลับหายไปจากมุมกล้อง
เขาบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่วันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมา
ซึ่งวันนั้นคือวันที่เธอต้องไปเก็บกระดูกของพ่อ
พ่อเธอเสียไปวันที่หกตุลาคม
เข้าพิธีชาปนกิจไปวันที่เก้าตุลาคมแล้วก็จะต้องไปเก็บกระดูกในวันที่สิบ
เธอบอกว่าส่วนตัวเธอเธอเชื่อเหลือเกินว่านี่คือพ่อ
พ่อกลับมาลากลับมาเยี่ยมบ้านเป็นครั้งสุดท้าย
ข้อความรู้ความร้องค์คือบุคคลขึ้นไหว

เพราะว่าแกจะฮักมากรถถีบกันนี้ค่ะ
ลูกสาวอีกคนค่ะน้องสาวเจ้าของคลิปเอง

เหมือนกับว่ามาร่ำลาเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
คือปกติเธอบอกว่าคุณพ่อเป็นคนมีนิสัยขี้เล่น
แล้วก็ชอบหยอกล้อกับลูกหลานอยู่แล้ว
ทุกวันนี้เธอก็เชื่อนะคะว่าพ่อยังอยู่ที่บ้าน

เรื่องที่เกิดขึ้นเธอบอกว่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแหละ
ถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวเองก็อาจจะไม่เชื่อก็ได้เธอก็ไม่ได้ว่าอะไร ค่ะ ในคลิปของกล้องวงจรปิดอะค่ะ มันมีคนเสียงเคาะ
เตื้อแล้วเขาก็ตกใจตื่นขึ้นมาในจังหวะนั้นอะพอดีเหมือนเหมือนเป็นฮ้องอะว่าจะไปแล้วเนอร์คือเสียงของฝาตัวนี้ค่ะ ที่อยู่หน้ากล้องตัวเนี้ย อ๋อแสดงว่าเปิ้ลมาฮ้อง ตอนที่เปิ้ล
ไป เหมือนจะบอกให้ทราบว่า ไปแล้วเนอะฮ้องให้เฮาลุกขึ้นมาดูเปิ้ลซึ่งตอนนั้นตัวเปิ้ลยังอุ่นปกติค่ะ
มาได้แบบเย็นแล้วคือแสดงว่าเพิ่งเสียตอนนั้นเลย
เราก็ต้องให้ข้อมูลทั้งสองด้านแหละค่ะ
เราได้ไปคุยกับรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์หรือว่าอาจารย์ออสนะคะ
เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
อาจารย์ออสมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้ไขปริศนาหาความจริงกันนะคะ
อาจารย์บอกว่าดวงไฟประหลาดที่เห็นเนี่ยมันมาจากกล้องวงจรปิดนี่แหละ
คือเขาบอกใช่ไหมว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยมันเป็นแบบอินฟราเรดเพราะฉะนั้นเวลากลางคืนรังสีอินฟราเรดที่ออกมาจากกล้องเนี่ย
เมื่อไปกระทบกับวัตถุอะไรก็จะมองเห็นวัตถุนั้นในที่มืด เช่น ถ้ามีแมลงหรือว่าสิ่งสกปรกหรืออะไรก็ตามที่มันบินมันลอยมันวิ่งอยู่ไปบังหน้ากล้องเนี่ย
รังสีอินฟราเรดจะส่องไปกระทบแล้วมันก็จะสะท้อนกลับมาให้เห็นเป็นลักษณะเหมือนแสงกลมๆวิ่งผ่านหน้ากล้อง
อาจารย์ออสบอกว่าจริงๆลักษณะแบบนี้เนี่ยเห็นบ่อยแล้วนะคะไม่ได้เป็นเรื่องลี้ลับหรือว่าเรื่องพูดผีวิญญาณแต่อย่างใด ซึ่งกล้องวงจรปิดตอนกลางคืนเนี่ยจะมี
รังสีอินฟราเรด นะครับเพื่อที่จะทำให้สามารถมองเห็นได้ในที่มืดได้เนี่ยยกตัวอย่างเช่นมีแมลงตัวเล็กๆนะครับ บินผ่านหน้ากล้องรังสีอินฟราเรดก็จะไปสะท้อน ฉายไปแล้วก็ไปสะท้อนกับแมลงตัวนั้นกลับมาที่หน้ากล้องเซ็นเซอร์ก็จะจับคล้ายๆกับว่าเราเห็นเป็นดวงไฟประหลาดวิ่งจากด้านซ้ายไปด้านขวานะครับซึ่งลักษณะ
อย่างนี้เราเห็นค่อนข้างบ่อยมากนะครับ
ก็อันนี้เป็นคำอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์

จริงก็แล้วแต่ให้คุณผู้ชมไปตัดสินใจกันเอาเอง

ว่าเสียงเคาะเครื่องรีดเครื่องสกรีนเสื้อ หรือว่าเสียงหมาเห่ามาจากไหน